ขาหลอกหรือเปล่าแต่ว่าคู่นี้เขาไม่ใช่นักบอลนะ
สำหรับจิ๊บปกฉัดแล้วก็พี่เช้า
เฮ้ยหลายคนบอกว่าคู่นี้เป็นไงมาไงวะ

นั่นแหละคือจะพูดอยู่ว่า

คือต้องบอกว่าอก อีแป้น จะแตกมากติดตาม ข่าวนี้เฮ้ยนั่งทำอะไรกันนะ นั่งทำอะไร กัน

เฮ้ยถ่ายละคร เปล่าถ่ายละคร ต้องบอกว่า
มี เรื่องให้นักสืบโซเชียลชาวเผือกไ ม่
อย่างพวกเราต้องออกทำหน้าที่กันรัวนะครับ

พี่เช้าชาวลิศเนี่ยได้โพสต์ภาพร่วมโต๊ะดินเนอร์
กับนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่อย่างจิ๊บปกฉัด

งั้นเปิดตัวเดือนเกิดเฮียเลยละกัน
เรารักกันครับเราจะเป็นคู่รักใหม่ของวงการ เฮ้ย
พร้อมอีโมติคอนรูปหัวใจสีแดง
เอาแล้วชาวแล้ว
แล้วก็ไม่ได้โพสต์คนเดียวพี่เปิ้ล

ฝ่ายหญิงก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับ

ว้าวขอบคุณที่พามานะคะ
เออ เอาแล้ว สิ เออว่าไง ล่ะ อะ เอาแล้วไง
งานนี้เพื่อนพ้องของดีเจชาวอดรนทนความเผือกนี้ไม่ไหวค่ะ
ขอพื้นที่เข้ามาส่งเสียงแซวกันยกใหญ่เลยทีเดียว
ซึ่งพี่เช้าเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่า

หลายคนแบบแซวกันขำหรือเปล่าเขาเป็นพี่น้องกันนะ

แต่พอเมื่อเข้าไปแอบส่องในอินสตราแกรมของฝ่ายหญิง
ก็ไม่ต่างกันค่ะเห็นภาพสุดมุ้งมิ้งนะ

เออเขามีข้อความบรรยายอย่างนี้พี่เปิ้ล โอ้ไอ้อ้วนเขาแพ้
เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะก่อนทิ้งท้ายด้วยแฮสแท็ก
หมูปิ้ง กับข้าวเหนียวหรือเปล่า เขาเรียกกันว่าหมูปิ้ง
ก่อนฝ่ายชายนะก็จะมาตอบกลับว่า
อยู่ต่อเลยได้ไหม

มีสันนิษฐานสองข้อด้วยกัน ค่ะ
คือหนึ่งจิ๊บปกฉัดเนี่ย
แต่ก่อนเขามีแฟนเป็นธอม ใช่
สันนิษฐานข้อแรกคือเชาเชาแปลงเพศเป็นทอมแล้ว

จิ๊บปกฉัดเนี่ยเป็นคนรักหมามาก เออ

เดี๋ยวอันนี้พี่เช้าเขาเป็นดีเจเบอร์ต้นๆของเมืองไทย

เหรอ คือจิ๊บบอกฉัดไง

นะเพราะฉะนั้นชายใดที่มีชื่อว่าเชาเชารักหมด
แล้วเชาเนี่ยนิสัยเหมือนสุนัขเหมือนกันนะ

ใจเรียน
คือชอบแบบว่าเป็นคนจะ
อ๋อขี้ อ้อน น่ารักเป็นคนขี้อ้อน เป็นผู้ชายที่ขี้อ้อน
เพราะฉะนั้นเป็นไปได้นะ
สี่เก้าเก้าได้ คืออยากรู้ว่าเรียกคุณจิ๊บ

เดี๋ยวเราไว้ เอางี้เอางี้ เดี๋ยวรอชัวร์ดีกว่า ค่ะ

สร้างกระแสหรือเปล่าไปจ้างไปจ้างน้องเขา

แล้วไปขอกินของเหลือ
จิ๊บช่วยมานี่หน่อยเออถ่ายรูปหน่อย
พี่ไม่มีข่าวมานานแล้ว อย่างนั้นหรือ เปล่า เอ อ
เดี๋ยวต้องรอติดตามพี่เปิ้ลสัญญาแล้วนะ

ทำไมคะพี่ ก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะ
จิ๊บปกฉัตรเนี่ยจะต้องเป็นพรีเซนเตอร์ร้านอาหารสุนัขเลยนะ

อย่าว่าแต่ชื่อเลยปากเชาๆมันก็เชาๆเลยล่ะ